พาไปที่จังหวัดชนบุรีครับหนุ่มคนนี้เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปในวัดปุ๊บ
ไม่ได้ไปทำบุญนะสิ ไปทำบาปครับ อ้าวไปทำอะไร
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมไปขโมยตู้เงินบริจาค
ได้ไปสามหมื่นอะแล้วชาวบ้านถ่ายไว้ได้ด้วยครับ
รู้อะไรอะ ฮะ มาเอาได้ไงของใครอะ
เอาของใครเขาอะ ของเองนะ
โอ้โห เออ นั่นแน่ยังบอกอีกนะของผม
เมื่อกี้คนถ่ายก็ถามของใครอะของผม เออ ของเองเหรอ

คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมแล้วเอาผ้าคลุมไว้อย่างดี
โอ้ย เห็นมาแต่ไกล นั่นคือเงินบริจาคฮะ
แล้วก็มากันแบบยกตู้มาเลยอย่างนี้เหรอ?
มาแบบนี้แหละฮะอย่างที่บอกคือไม่เกรงกลัวต่อบาปเลยครับ
มาทำบาปในวัดครับนี่เป็นจังหวะตอนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์
ชื่อจริงนามสกุลจริงของเขาอายุสี่สิบเอ็ดปี คือชาวบ้านเห็นแล้วก็สงสัยก็เลยถ่ายไว้เป็นหลักฐานครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งธันวาคมปี
ที่แล้วครับปีหกห้า ตำรวจสภบ้านบึงแม่จะบอกว่ากรรมติดจรวดก็ไม่ใช่ฮะเพราะว่าใช้เวลาตั้งสามเดือน
กว่าที่ตำรวจสพบ้านบึงไปจับมาได้ครับในติ๊กเนี่ย
แล้วก็จับมาสอบสวนที่โรงพักก่อน
เจ้าตัวสารภาพนะว่าหนึ่งธันวาคมเนี่ยผมขี่มอเตอร์ไซค์
ไปก่อเหตุขโมยตู้รับบริจาคของวัดบุญญาฤทยาราม
วัดบึงบ่นครับตำบลบ้านบึงที่ชนบุรีจริง
ผมขโมยจริงได้เงินไปสามหมื่น
แล้วก็หลบหนีไปอยู่ที่บ้านในซอยเขาน้อย

เอาแล้วเงินทั้งหมดอยู่ไหนสามหมื่นติ๊ก
ติ๊กบอกติ๊กใช้หมดแล้วใช้จนหมดเลย
ระหว่างสอบสวนอยู่ ตำรวจก็สังเกตเห็น
ในติ๊กนี่ลักษณะดูลุกลี้ลุกหล่นหรือเปล่า

มีสารเคมีในร่างกายหรือเปล่าเนี่ย
ต้องไปตรวจซะหน่อยตรวจหาสารเสพติดในร่างกายครับ
แล้วก็เรียบร้อยครับบวกครับผลเป็นบวกครับ

ถึงต้องมาเอาในวัดอะ ผมไม่ว่าอะไรนี้ผม อะไรนะ

อืม ได้
ได้อะไรไปบ้างตู้บริจาคได้อะไร ได้ตังค์เท่าไหร่รู้ไหม ใช้จ่าย ใช้จ่ายหมด
ช้จ่ายหมดแล้วนะครับแล้วก็ผลตรวจสารเสพติดเป็นบวกด้วย
ทางรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภบ้านบึงครับพันตำรวจโทพิสิทธิ์
เผยว่าหลังจากติ๊กคนก่อเหตุเนี่ยลักทรัพย์จากวัดไป
ก็มีการสั่งชุดสืบติดตามหาเบาะแสตามเส้นทางครับ
แล้วก็ไปถามพยานแวดล้อมรวมไปถึงไปดูกล้องวงจรปิดด้วย
สุดท้ายนำมาซึ่งการจับกลุ่มในติ๊กได้ในที่สุดครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
แล้วก็มีข้อหารักทรัพย์โดยใช้ภาหนะเพื่อสะดวกแก่การพาทรัพย์นั้นไป
ก่อนจะส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ต่อให้กรรมเนี่ยตามมาช้าแต่ก็ตามมาทันนะครับ ค่ะ